ก็อยู่ข้างหลังแล้วมันก็เย็นสบายรถก็ติดก็เลยนั่งอ้าขามากไปหน่อย มากจนมันเห็นกางเกงชั้นในแท็กซี่ก็ไม่ได้ขับรถธรรมดา มากไปหน่อย
คือคุณจะถ่ายอย่างนี้ทำไม เซ็นเซอร์ไว้นะคะคือผู้หญิงเนี่ยนั่งยกขาขึ้นมาข้างหนึ่งส่วนอีกข้างหนึ่งยืดออกไปคือมันก็จะเป็นช่องว่างระหว่างขาที่ทำให้เห็นทะลุทะลวงเข้าไปถึงข้างใน
ผู้หญิงเขาเล่นโทรศัพท์อยู่เขาไม่ได้ใส่ใจหรอกว่าใครจะมาถ่ายรูปเขา

แน่นอนต้องไม่เห็นถ้าไม่ถ่ายแบบนี้
ที่สำคัญแท็กซี่ถ่ายปุ๊บส่งให้กับเพื่อนดู
ละเมิดสิทธิ์เขาด้วยถูกต้องนะฮะเหมือนเหมือนเป็นภาพเซลฟี่แหละ
แต่ว่ามันเป็นละเมิดสิทธิ์ข้างหลังคือจงใจให้ถ่ายเห็นผู้โดยสารผู้หญิงที่นั่งแบบ

โปรงยีนนะแต่มันล่นขึ้นไปมันก็เกือบถึงเอวอะเอาจริง
เพราะได้นั่งที่ถ่างขามากไปหน่อยมันก็เห็นข้างในอย่างชัดเจนนะครับ
แล้วก็ข้อความบอกว่าด่วนประกาศตามล่าตัวคนขับแท็กซี่หื่น
มีพฤติกรรมโรคจิตถ่ายภาพกางเกงในผู้โดยสารสตรี
โดยตั้งใจถ่ายขณะที่สตรีผู้โดยสารคนนั้นเผลอนั่งยกขา
แล้วก็นำภาพเซลฟี่นี้ไปแชร์อวดเพื่อนพ้องในวงการแท็กซี่สายดาร์ก
หรือว่าสายมืดชาวเน็ตเห็นภาพแล้วโอ้โหแน่นอนก็ต้องตำหนิ
แล้วก็ด่ากันยกใหญ่ทีเดียวครับน่าคิดว่าผู้หญิงในภาพน่าจะเป็นคนต่างชาติ
หรือเปล่าเพราะว่านั่งแบบสบายแบบนี้นะฮะแบบไม่ค่อยระวังตัวเท่าไหร่
ก็เป็นเรื่องปกติของของชาวต่างชาติหรือเปล่าก็ไม่ทราบอันนี้หลายคน
เขาตั้งข้อสังเกตเอานะครับเพราะว่าในภาพก็มีการเบอร์ด้วย
แต่โชเฟอร์ก็ถึงที่สุดแล้วเนี่ยก็ไม่ควรถ่ายใช่ไหมไม่ควรถ่ายแบบนี้ด้วยประการทั้งปวง
คือมันผิดกฎหมายอยู่แล้วถ้าคุณไปถ่ายรูปใครโดยที่คุณไม่ได้ขออนุญาตเขา

นะฮะล่าสุดเมื่อคืนพี่โชเฟอร์คนนี้คันนี้เนี่ย

สำหรับเรื่องราวที่มีอยู่ในขณะนี้

และภาพที่ออกไปไม่ได้มีในกลุ่มสายดาร์กอะไร
เพียงแต่อยู่ในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงาน

เขายืนยันว่าไม่ได้นำภาพดังกล่าวไปเผยแพร่ในสาธารณะ
มีผู้นำภาพไปใช้ในเพจที่แอบอ้างการร้องเรียนรถสาธารณะ
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ใด
ภาพมีมาระยะหนึ่งแล้วนานพอสมควร
แล้วก็แจ้งความเรื่องนี้ไว้เบื้องต้นแล้ว

เขาดันไปชี้แจงกับในสิ่งที่คนไปว่าเขา
เขาบอกว่ามีเพจหนึ่งเอาภาพของเขาไปแล้วก็ไปโพสต์
แต่เขาเองไม่ได้จงใจเอาไปโพสต์ในเพจดัง

แล้วเขาถ่ายทำไมถูกไหม

แต่ผู้หญิงค่ะคือต่อให้เราไปขึ้นขึ้นรถใครก็ตาม

เราไม่รู้หรอกว่าคนที่เราเจอ
เขาคิดอะไรแล้วเขาเป็นคนดีหรือไม่ดี

ดูแลตัวเองนะเคราะห์ดีมาก
ครั้งนี้ไม่เกิดเหตุการณ์ ข่มขืนเหตุอาชญากรรม ขึ้นนะ เออ เออนะครับ

คือมันต้องช่วยกันนะคะมันต้องร่วมด้วยช่วยกันจริงนะ
คือเราก็ต้องไม่สร้างสถานการณ์ล่อแหลม

เหมือนที่เราเถียงกันแหละไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันมันจะไปโทษ

มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็ได้
นะครับ เอาว่านั่งดีก็แล้วกัน